ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ

ใช้ปืนยิงสามีที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิต
จนตายนะครับแล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
นะครับ นี่เป็นภาพที่สพท่าสารานครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งเหตุผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักที่ชุมชนวลัยลักษณ์
อยู่ที่หมู่แปดตะบนไทยบุรีอำเภอท่าสารานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมา
นี่นะฮะก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เวรนะครับ
ที่เกิดเหตุนี่เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ที่ห้องโถงในบ้านเนี่ยพบนายจำนง
นามสกุลชำนาญอายุห้าสิบสามปีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านเรียกว่าผู้ใหญ่บ่าวนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
เสียชีวิตอยู่ที่ห้องโถงนะฮะ
ลักษณะนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว
สภาพศพของนายจำนงมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืน
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดเข้าเหนือหน้าอกด้านซ้ายหนึ่ง

ก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่

ตอนที่ไปตรวจเนี่ยประมาณตีสองนะครับ
คนที่ก่อเหตุคือภรรยาของนายจำนงนะครับ
หลังจากก่อเหตุยิงสามีแล้ว
นางอำนวยก็ถือปืนจุดสามห้าเจ็ดที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งก็คือปืนของสามีนะ
นี่ฮะนี่คือภาพที่สพท่าสารา

ใช้ปืนยิงสามีก็คือผู้ใหญ่จำนงจริงนะครับเพราะว่าเธอกับสามีมักจะมีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำนะฮะ
สาเหตุก็มาจากความหึงหวงก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เธออ้างว่าเธอกับสามีก็ทะเลาะกันอีก
คราวนี้ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเธอก็เลยทนไม่ไหว
วิ่งไปคว้าปืนจุดสามห้าเจ็ดของสามีที่วางอยู่ข้างเตียงนะฮะเป็นเตียงนอนในห้องนอน
เอามายิงใส่สามีไปหนึ่งนัด กระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกซ้ายทะลุหัวใจเลยนะฮะ
สามีก็เลยล้มลงเสียชีวิตคาที่จากนั้นเธอก็หลบหนีไปตั้งหลักอยู่บ้านญาติ
แล้วก็ตัดสินใจเอาปืนไปมอบตัวกับตำรวจนะครับตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำนะฮะ
แล้วก็ชนะสูตรพลิกศพของผู้ตายนะครับมอบศพให้กับญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับส่วนภรรยาเนี่ยยังถูกคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีนะฮะ ค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะที่บ้านเลขที่สองหกหนึ่งซอยเจ็ดชุมชนใหม่
ญาติญาตินำศพของนายจำนงหรือว่าผู้ใหญ่บ่าวมาทำพิธีรดน้ำศพนะคะ
มีประหลัดอำเภอท่าสาราเพื่อนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสและเพื่อนบ้าน
และลูกบ้านมาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วยความอาลัยแม่ของนายจำนงค่ะ
คุณแม่ส้มชำนาญอายุเจ็ดสิบห้า นั่งข้างศพลูกชายตลอดเวลา
น้ำตาไหลตลอดนะคะ ญาติญาติบอกว่าตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายจำนง
ที่บ้านนี้กำหนดชาปนกิจศพที่วัดนางตราอำเภอท่าสารา
ส่วนวันชาปนกิจเดี๋ยวจะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะครอบครัวของผู้ใหญ่บ่าว
ญาติเนี่ยรับศพผู้ใหญ่บ่าวมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านของลูกชาย
บรรยากาศคือเศร้ามากจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวได้คุยกับน้องชายของผู้ใหญ่บ่าวนะ
นายจำเนียนชำนาญอายุห้าสิบสองเขาก็บอกว่าเมื่อวานรู้ข่าวว่าพี่ชายถูกยิงช่วงตีหนึ่งนะคะ
หลานโทรมาบอกค่ะก็รีบไปที่เกิดเหตุอยู่ในซอยเจ็ด
เห็นว่าพี่ชายเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกนอนใส่ผ้าขาวม้าตามตัวมีแป้งทาเหมือนกับเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
แล้วกำลังจะนอนนะคะ ภรรยา คบกันมาเป็นสิบกว่าปีนะสิบสี่ปีได้
ครับหายออกจากบ้านไปพร้อมกับอาวุธปืนตัวเองก็เลยไปถามคนรู้จัก
ซึ่งก็เจอพี่ชายก่อนถูกยิงอะค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงห้าทุ่มก่อนเกิดเหตุ
ทั้งคู่เนี่ยเขาไปร่วมงานศพกันมาอีกตำบลนึง เสร็จธุระก็ขอตัวกลับ
ระหว่างอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นว่าเขามีปัญหาหรือว่าทะเลาะอะไรกัน
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้รู้จักนิสัยใจคออะไรมากไม่ได้สนิทมาก
เพราะว่าพี่ชายไปอยู่บ้านของฝ่ายหญิงก็เลยไม่ค่อยได้เจอกับฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ก่อเหตุสักเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันแต่ก็พอจะรู้มาบ้างพอจะได้ยินมาบ้างว่าเขาก็ทะเลาะกัน
ลงไม้ลงมือกันบ้างตามประสาผัวเมีย สาเหตุในครั้งนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวงอะนะคะ ก็เห็นรอยตาแป้งอาบน้ำได้ตาแป้งเชื่อก็ไม่ได้น้ำได้เซ็ต ก็เห็นรอยตาแป้งอาบน้ำได้ตา
ช็อกจริงเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
แต่ว่าแม่เขาเนี่ยเลิกกับพ่อไปนานแล้ว

ส่วนคนที่ก่อเหตุก็มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของเขาอะนะคะ
เขาก็กับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

ผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันมาจะมาทำกับพ่อเขาได้ขนาดนี้

ก็บอกให้ไม่ถูกกับในใจแก
ผู้กำกับสพท่าสาราบอกว่า
เบื้องต้นแจ้งข้อหานางอำนวยสามข้อหานะคะ

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ